วงการตลก สูญเสียตลก คุณภาพอย่างอเด่นไปนะคะ อืมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราตั้งใจจะส่งอเด่นจนถึงวันสุดท้ายค่ะ
จนมาถึงวันนี้ค่ะกับพิธีลอยอัฐิหรือว่าลอยอังคารนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าอาถั่วแระเชิญยิ้มทำตามคำสัญญาค่ะ
ที่เคยให้ไว้กับคนที่นับถือว่าเป็นทั้งพี่ชายเพื่อนร่วมงานและอาจารย์อย่างอเด่นดอกประดู่
อาถั่วแระทำได้ดีมากครบถ้วนสมบูรณ์แบบค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะอาถั่วแระและนโย่งเชิญยิ้ม
รวมไปถึงครอบครัวของอเด่นดอกประดูนะคะ
พร้อมทำพิธีทางศาสนาก่อนจะนำอัฐินั้นไปลอยอังคารที่ปากอ่าวจังหวัดสมุทรปราการ
อาตือภรรยาของอเด่นค่ะเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
บอกว่าที่เลือกที่สมุทรปราการก็เป็นเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ
และอาถิของคุณพ่อคุณแม่อเด่นเองก็ได้นำมาลอยอังคารที่ปากอ่าวนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็เลยว่าถ้าวันหนึ่งถึงวาระของอเด่นก็จะนำมาลอยที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ
อยากจะให้เขาอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะค่ะก็อีกอย่างหนึ่งอเด่นเป็นคนที่ชอบให้น้ำนี่นะคะ
อยู่รอบตัวเขาชอบบรรยากาศแบบมีน้ำชอบบรรยากาศธรรมชาติ
แล้วก็ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่นั่งเรือไปค่ะอาตือและก็ลูกสาวเพียงคนเดียวของอเด่นคุณก๊อฟนะฮะมีสีหน้าที่โศกเศร้าอยู่นะคะ
แต่ก็ตั้งใจเต็มที่จะมาทำพิธีให้สามีแล้วก็คุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นการบอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกว่าดูแล้วยังพอยิ้มออกได้บ้างค่ะคุณผู้ชม
ก็คืออาถั่วแระนะคะอาตือเนี่ยนะคะเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมานานค่ะ
บอกว่าอาถั่วแระเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยเพราะว่าคอยดูแลทั้งอาตือแล้วก็คอยดูแลก๊อฟลูกสาวอเด่นตลอดเวลาเลย
เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันจริงๆแม้ในวาระสุดท้ายก็ไม่เคยทิ้งให้เพื่อนโศกเศร้าอย่างเดียวดายค่ะ อืมนะคะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นมิตรภาพที่แบบตราบชั่วนิรันดร์จริงนะ
ค่ะ เป็นเพื่อนสนิทนะคะที่ไม่ได้ดูแลแค่เพื่อนตัวเองแต่ว่ายังดูแลถึงครอบครัวด้วยนะคะ